จะพาคุณผู้ชมไปเปิดลิสต์พระเอกหมอลำเจนใหม่ต้องบอกว่าอู้
แต่ละผู้แต่ละนายหล่อกระดอกกระเดืออีหลีคักนะคะ
เห็นแล้วหัวใจเราเต้นตึกตักแบบไม่เป็นตัวของตัวเองต่อไป
จะมีใครกันบ้างไปบงโลดจ้าติดตามจากรายงานได้เลยค่ะ
คะแนนเต็มร้อยอย่างน้อยหนุ่มคนนี้ต้องได้เก้าสิบเก้าคะแนน
พระเอกป้ายแดงเครื่องหน้าใหม่ฤทธิ์รณฑกรจากคณะระเบียบวาทศิลป์
ก่อนเปิดฤดูกาลก็เดินสายเป็นคนเจนใหม่ที่ชัดเจนเรื่องมูเตลูแบบไม่มีแตะเบรก
ทั้งการไหว้พระสถานที่สำคัญต่างหรือจะเป็นการลงนะหน้าทอง
หวังจะช่วยให้บรรดาแม่แม่เมตตาเอ็นดูเพิ่มยิ่งขึ้น บวกกับเครื่องหน้าที่หวานก็ดี
หล่อแบบคมคายก็เอาอยู่ ดันไม่อยากจะคิดเลยค่ะว่า
ความแพรวเมื่อเจ้าตัวอยู่บนเวทีนั้นมันจะดึงดูดแบงค์ในกระเป๋าแม่ได้มากขนาดไหน
แต่แน่นอนว่านาทีนี้น้องฤทธิ์เป็นดาวรุ่งดวงใหม่ รอติดตามความปังของเจ้าตัวในวันเปิดฤดูกาลได้เลย
มาไรพึบแน่นอน
ย้ายสปอตไลท์มาส่องความหล่อกันต่อที่เวทีใจเกินร้อยกับการก้าวเข้าสู่ปีที่แปด
บอสบอยเขาประกาศชัดแล้วว่าปีนี้พร้อมรับทั้งทรัพย์รับทั้งความสุขแบบอินเฟนิตี้
รวมไปถึงพระเอกหน้าโอป้าบาสพายุพัฒน์
เตรียมที่จะกวาดมาลัยหน้าเวทีจากแม่แล้วนะจ๊ะ
ต้องบอกว่าดีกีพระเอกเจนใหม่คนนี้เขาเป็นนักศึกษาคณะสัตวแพทย์ด้วยนะเออ
แต่เมื่อนุ่มบาสผ่านการคัดเลือกจากโครงการค้นหาดาวหมอลำจากคณะใจเกินร้อย
ก็ตั้งใจจะทำทั้งสองหน้าที่ให้ดีที่สุดหูยยิ่งฟังความน่ารักของหนุ่มบาสแล้ว ก็รู้สึกหัวใจของเราไม่เป็นของเราอีกต่อไป แต่ถ้าเป็นสายสู้ชีวิตจากหนุ่มโรงงานสู่หน้าฮ้านเวทีหมอลำ ต้องยกให้คนนี้เลย ดนธนาดล พระเอกน้องใหม่จากคณะเสียงวิหก หนุ่มวัย ยี่สิบสอง ปีคนนี้อัดคลิปลง
ความสามารถเตะตาบอสนกเสียงวิหกเขาอย่างจัง เมื่อมาฝึกหัดร้องหมอลำก็ไม่หยุดพัฒนา ทั้งเรื่องรำและเรื่องการแสดง
บอสนกเองการันตีว่าเปิดฤดูการเมื่อไหร่หัวใจเอฟซีหวาวุ่นแน่นอน
เช็คลิสต์ประวัติส่วนตัวของหนุ่มดนนับว่าเป็นลูกไม้หล่นใต้ต้นไม่ผิดความหมายเลยคุณผู้ชม
เพราะคุณตาเคยทำงานอยู่ในวงหมอลำ
ทำให้ตัวเองคลุกคลีกับศิลปะภาคอีสานมาตั้งแต่เด็ก

ยังเป็นความฝันร่วมของตัวเองและคุณแม่ด้วย
พ่อแม่พี่น้อง

ของพระเอกใหม่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยค่ะไม่ว่าเราจะถามเรื่องอะไรก็ตามแต่สิ่งหนึ่งเลยนะคะ
เขาไม่เคยลืมพระคุณของบอสแต่ละคณะนะคะ
เองก็ขอบคุณบอสแต่ละคณะด้วยนะคะ ที่ช่วยเจียระไนเพชรเป็น